ตัวเลขก่อนนะครับวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่โควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
รายอาจจะน้อยกว่า สองพัน กว่าราย
เหมือนกับช่วงหลังที่ผ่านมาแต่ตัวเลขผู้เสียชีวิต
วันนี้ยี่สิบสองศพนะฮะ รักษาหายแล้วมีนะครับทุกผู้ชมครับ
รักษาหายแล้วเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยสาม รายสำหรับวันนี้นะครับ
ยังมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ แปดหมื่นห้าพันห้า รายนะฮะในไทย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ราย เป็นติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นะครับ
ติดเชื้อจากต่างประเทศแปดราย นี่นะฮะยอดผู้ที่เสียชีวิตยี่สิบสองนะครับ
รวมสะสม สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ศพตั้งแต่ระบาดระลอกแรกนะครับ
ผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลณขณะนี้นะครับ
มีอยู่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย อาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
และต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
จากการฉีดเมื่อวานนี้เนี่ย
รวมตัวเลขทั้งสองเข็มนะครับ
คือนี่นะฮะตามหน้าจอเลยนะครับเข็มที่หนึ่ง สองหมื่นกว่าเข็มที่สอง สี่หมื่นกว่า
ถ้ารวมทั้งหมดตั้งแต่เราฉีดมานะครับณขณะนี้คนไทย
ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วรวม หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เข็ม
เดี๋ยวต้องไล่ฉีดกันต่อนะครับตัวเลขการลงทะเบียนในหมอพร้อม
อาจจะยังดูไม่ค่อยเยอะนักอาจจะสืบเนื่องจากเรื่องระบงระบบหรือว่า
ท่านที่สูงอายุอาจจะลงไม่ได้หรืออะไรยังไงพวกนี้เนี่ย
หรืออาจจะหวาดกลัวยังกังวลกันอยู่เนี่ย

ใช่ค่ะคนก็ถามมาเยอะค่ะว่าเรานำเสนอเรื่องของผู้ที่ฉีดโควิด
ฉีดวัคซีนไปแล้วต้านโควิดสิบเก้า
แล้วที่ฉีดไปแล้วเนี่ยมันมีผลข้างเคียงอะไรไหม
มีการแพ้ไหมเป็นยังไงอะไรอย่างนี้คนก็ถามถึงเยอะ
คือผลข้างเคียงเนี่ยมีแต่ว่ามันน้อยมากนะฮะ
และยังไม่มีผู้เสียชีวิตจากกรณีการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้านะครับ
สำหรับในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีสถิติผู้ที่ติดเชื้อคือช่วงนี้ยังหลักพันต่อเนื่องทุกวันนะครับ
วันนี้คุณหมอเบิร์ตแถลงนะครับผู้ช่วยโฆษกสบค.
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยถ้าดูตั้งแต่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นสองหลักทุกวันอย่างวันนี้ยี่สิบสองศพ
มีวันเดียวนะครับคือยี่สิบหกเมษายนที่วันนั้นเสียชีวิตแปดศพ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเข้มงวดกันต่อนะครับ
สำหรับพวกเรามีวินัยกับตัวเองเจ้าหน้าที่ท่านก็ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์คุณหมอพยาบาลนะฮะ
เจ้าหน้าที่ด้านอื่นก็ต้องเข้มงวดกวดขันอย่างเข้มข้นด้วยนะครับ
โดยเฉพาะตมงตมด่านต่างนะครับสำหรับคนที่จะลักลอบอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ
คือถ้าไปดูรายงานสถานการณ์การให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับข้อมูลเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้
ฉีดไปล้านแปดแสนโดสอย่างที่บอกนะครับ
ถามว่ากังวลแบบไหนอะไรยังไงก็คือคือคนก็จะกังวลว่าจะมีอาการข้างเคียงอะไรไหม
ใช่อันนี้เกิดคำถามเยอะนะคะ นี่นะฮะ
สำหรับผู้ที่มีอาการไม่พึงประสงค์หลังได้รับวัคซีนนะครับ
ได้รับการยืนยันจากคณะผู้เชี่ยวชาญพิจารณาอาการ
ภายหลังได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
กองระบาดวิทยาของกรมควบคุมโรคนะครับ
ณขณะนี้ที่ฉีดไปหนึ่งล้านแปดแสนแปดแสนเข็มนะฮะ ค่ะ
มีอาการรวมทั้งหมด สิบสาม รายนะครับ
โดยหกรายเป็นอาการทางระบบประสาท
คล้ายโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นชั่วคราว
สแกนสมองไม่พบผิดปกตินะครับ
หลังรักษาอาการก็กลับมาเป็นปกติดี
มีอีกเจ็ดรายมีอาการของระบบผิวหนังและเยื่อบุ
อย่างเช่นผื่นแดงปากบวมหน้าบวม

และทุกรายอาการกลับมาหายเป็นปกติ
เรายังไม่พบผู้เสียชีวิตจากสาเหตุการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะฮะ
นี่นะคะ ทุกรายทุกอาการที่เป็นอาการข้างเคียง
ทางคุณหมอก็ยืนยันว่าหายเป็นปกตินะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้ที่พูดถึงกันเยอะ
ก็คือโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
แพทย์หญิงอภิสมัยนะคะผู้ช่วยโฆษกสบคก็บอกว่า
เรื่องนี้ที่ประชุมสอบคอชุดเล็กก็คุยกันนะคะ
ก็เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของการระบาด
ของโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
การแพร่เชื้อสายพันธุ์อินเดียแบบนี้นะคะ เราฟังชื่อว่าเป็นสายพันธุ์อินเดีย
แต่จริงแล้วไม่ได้มีอยู่แค่ในประเทศอินเดียโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยค่ะ
มีอยู่ที่อินเดียปากีสถานบังกลาเทศเนปานด้วยนะคะ
วันนี้มีตัวเลขคนอินเดียที่เข้ามาในไทยและพบเชื้อหนึ่งราย
หมอเบิร์ตบอกว่าข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลที่ล่าช้าเพราะเดินทางมาตั้งแต่สิบเจ็ดเมษายน
ไทยได้ชะลอการเดินทางของคนต่างชาติที่มาจากอินเดียแล้วในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ก็จะมีเพียงแค่การพาคนไทยกลับบ้าน การพาคนไทยกลับบ้านเนี่ยจะมีสี่
ด้วยกันวันที่แปดวันที่สิบห้าและวันที่ยี่สิบสองนะคะ
เดือนพฤษภาคมนี้นะคะมาถึงแล้วทำยังไงหมอเบิร์ตบอกว่ามาถึง
ก็จะดูแลกักตัวไม่ให้เชื้อแพร่กระจายค่ะ
แปดพฤษภาคมที่ผ่านมามีคนไทยเดินทางมาจากอินเดียทั้งหมด
เจ็ดสิบสี่ คนนะคะ เป็นผู้ชาย ห้าสิบสี่ คน
เป็นผู้หญิงยี่สิบคนที่มากันเนี่ยค่ะ
เขาอยู่กันในหลายเมืองนะคะเช่นนายบังกลอหรือว่าในมุมไบ
พอมาถึงเนี่ยค่ะหมอเบิร์ตเขาอธิบายแบบนี้
จริงแล้วทุกคนที่เดินทางจากต่างประเทศเนี่ย
เขาต้องตรวจก่อนตรวจโควิดสิบเก้าก่อนขึ้นเครื่อง
คือก่อนเข้ามาในเมืองไทย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ผลการตรวจโควิดสิบเก้าเป็นลบทุกคนเลยคุณผู้ชม
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงเมืองไทยนะคะก็ต้องตรวจกันอีกรอบหนึ่ง
กลายเป็นว่ามีห้าคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ไม่แสดงอาการ แล้วก็ต้องมีการส่งตรวจหาเชื้อกลายพันธุ์
ที่ศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
มีรายงานบอกว่าคนที่เดินทางมาจากปากีสถานนะคะ
ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดียคนแรกของไทย
เป็นผู้หญิงไทยอายุสี่สิบสองปี ท้องยี่สิบห้าสัปดาห์นะคะ
ภูมิลำเนาในปากีสถานค่ะแล้วก็เดินทางมาไทยนะคะ
แวะพักเครื่องที่ดูไบมาถึง ยี่สิบสี่ เมษายน
มีลูกชายสามคน อายุสี่ขวบ หกขวบ และแปดขวบที่เดินทางมาด้วยนะคะ
หรือว่าสถานที่กักตัวของรัฐ ยี่สิบหกเมษายนผู้หญิงคนนี้
ที่พักอยู่ห้องเดียวกับลูกชายสี่ขวบเนี่ยค่ะ ผลตรวจออกมาติดโควิด สิบเก้า ทั้งคู่
คือเป็นบวกทั้งคู่ส่วนลูกชายอีกสองคนอายุหกขวบกับเก้าขวบ
เขาแยกอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะผลออกมาคือเป็นลบ
หลังจากนั้นนะคะเก้าพฤษภาคมศูนย์โรคอุบัติใหม่คลินิก
โรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยก็ตรวจออกมานะคะ
สุดท้ายแล้วที่บอกว่าติดเชื้อกันเนี่ยค่ะที่แม่กับลูกหนึ่งคนที่อายุสี่ขวบเนี่ยนะ
เป็นสายพันธุ์อินเดียนะคะโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
บี จุด หนึ่ง จุด หก หนึ่ง เจ็ด จุด หนึ่ง ที่ต้องบอกจุดบอกรายละเอียดกันแบบนี้
เพราะว่าสายพันธุ์อินเดียมันก็มีหลายตัว
มันแยกย่อยไปอีกจุดข้างท้ายที่เป็นจุดหนึ่งอะค่ะ
มันจะมีจุดสองจุดสามอะไรไปอีกนะคะ ที่เจอในไทยเนี่ย
เป็นตามขึ้นอยู่หน้าจอเลย บี จุดหนึ่งจุดหกหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่ง
คือเป็นสายพันธุ์ที่ระบาดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันก็แพร่ไปที่ปากีสถาน
บังกลาเทศและเนปาน กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าเป็นห่วงนะคะ
เป็นห่วงเรื่องเชื้อกลายพันธุ์และการพัฒนาของสายพันธุ์ในประเทศไทย
ตอนนี้ก็เลยกำชับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เฝ้าระวังแบบเข้มงวด
ร่วมทำงานกับโรงเรียนแพทย์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทุกหน่วยงานเลยค่ะ
ก็ดูในเรื่องของเชื้อที่มันกลายพันธุ์ในประเทศไทยนะคะ
เก้า พฤษภาคม เพราะว่าเขาเดินทางมาจากปากีสถาน
ทางกรมควบคุมโรคก็มีการเฝ้าระวังสายพันธุ์อินเดีย
โดยศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ก็เป็นการยืนยันอย่างที่พี่น้องประชาชนจะติดตามข่าวสารนะคะว่า
สายพันธุ์อินเดียนี้มีการระบาดที่อินเดียตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะคะ
และตอนนี้เริ่มมีการรายงานไปยังปากีสถานบังคลาเทศและรวมทั้งเนปาลด้วยนะคะ
และนอกจากนี้เนี่ยประเทศทางยุโรปก็คืออังกฤษและเยอรมัน
และเอเชียมีรายงานแล้วที่สิงคโปร์ ญี่ปุ่น และบาห์เรนด้วยนะคะ
โดยมีคณะท่านที่ปรึกษาเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะ วันนี้ก็มีการหารือกันว่า
มีความเป็นห่วงในเรื่องของเชื้อกลายพันธุ์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นแล้ว
หรือสายพันธุ์ที่อาจจะมาพัฒนา
เกิดการกลายพันธุ์ในประเทศไทยด้วย
เดี๋ยวเราจะมีคุณหมอสองท่านที่พูดถึงเรื่องนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าการป้องกันเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับ

นอกจากการขออนุญาตการตรวจโควิดเบื้องต้นมาก่อน
ต้องมากักตัวก่อนด้วยนะฮะ
แต่พอมีเรื่องของหญิงไทยจากปากีสถานเข้ามา
แล้วมีโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
วันนี้กระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ท่านผู้ชมครับนายธานีแสงรัฐอธิบดีกรมสารณิเทศ
ในฐานะโฆษกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้ระงับคนต่างชาติ
จากสามประเทศในการเดินทางเข้าไทยนะครับ
ที่ประชุมของสบคเนี่ยหารือเกี่ยวกับ
การพบเชื้อกลายพันธุ์ที่พบครั้งแรก
ที่อินเดียเป็นเชื้อสายพันธุ์อินเดีย
ผู้เดินทางจากปากีสถานแล้วเข้ามาในไทยนะครับ
เป็นหญิงไทยขอให้กระทรวงการต่างประเทศ
พิจารณาระงับการออกหนังสือรับรองการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร
ให้แก่ชาวต่างชาติจากประเทศที่พบเชื้อกลายพันธุ์นะครับ
ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศก็จะระงับนะครับ
ชาวต่างชาติที่มาจากปากีสถานบังคลาเทศและเนปาน
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
โดยมาตรการนี้เป็นมาตรการชั่วคราวนะครับ
ในช่วงที่ต้องระวังเชื้อกลายพันธุ์ที่พบครั้งแรก
ที่อินเดียแล้วเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
เป็นมาตรการสำหรับชาวต่างชาตินะฮะ
ชาวต่างชาติทุกสัญชาติที่จะมาไทยแล้วมาจากปากีสถานบังคลาเทศเนปานเนี่ย
ตอนนี้รองับการเข้าไทยก่อนยกเว้นคนไทย
คนไทยที่อยู่ในสามประเทศนี้สามารถเดินทางกลับมาได้เหมือนเดิม
แต่ก็ต้องมีขั้นตอนนะฮะในการที่จะตรวจสอบการคัดกรองการขออนุญาต
ตามขั้นตอนที่สบคกำหนดไว้ก่อน
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะโควิด สิบเก้า ที่มันกลายพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยนะคะ
มันก็เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของวัคซีน
คำถามก็คือวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าในแต่ละยี่ห้อเนี่ย
มันสามารถต้านโควิด สิบเก้า ที่มันกลายพันธุ์หรือว่าเชื้อสายจากอินเดียได้หรือเปล่า
ประเด็นนี้ค่ะมีคุณหมอมาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้นะคะ
คุณหมอบอกว่าเรื่องนี้น่าสนใจมาก
เพราะว่ายกตัวอย่างอย่างที่อิสราเอล
อิสราเอลมีการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไฟเซอร์
แล้วฉีดค่อนข้างครอบคลุมประชากรในประเทศ
แต่ปรากฏว่าพอโควิดสิบเก้าที่มันกลายพันธุ์สายพันธุ์อินเดียเข้าประเทศไปเนี่ย
มีคนติดทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ
แต่มีคนติดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์
ศาสตราจารย์ในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร

คุณหมอบอกว่าอย่างที่เคยคุยกันว่าไตรมาสสามไตรมาสสี่
อาจจะต้องฉีดวัคซีนกันใหม่
คุณหมอยกตัวอย่างอิสราเอลค่ะ
ฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ยี่ห้อไฟเซอร์นะคะ

พอเจอสายพันธุ์อินเดียเข้าไปเนี่ย
มีคนติดค่ะทั้งที่ฉีดวัคซีนแล้ว
เนื้อหาในโพสต์เนี่ยมาจากการรวบรวมข้อมูลว่า
อิสราเอลเป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลก
ที่สามารถจัดหาวัคซีนให้กับประชาชน
ล้านกว่าคนได้ฉีดครบสองเข็มกันหมดแล้วนะคะ
ถอดหน้ากากออกนอกบ้านกันได้แล้วอะนะคะ
อิสราเอลเนี่ยเขายอมซื้อวัคซีน
ราคาสูงกว่าตลาดค่อนข้างมาก
เขายอมรับเงื่อนไขของบริษัทไฟเซอร์ทุกอย่าง
ที่จะมาวิจัยทดลองทดลองฉีด
แม้กระทั่งในเด็กอายุห้าขวบขึ้นไป

เขาอยากจะให้ประชาชนของเขาได้ฉีดวัคซีนแบบทั่วถึง

แต่ทีนี้ค่ะเขาก็ดีใจกันอยู่พักหนึ่ง

กระทรวงสาธารณสุขอิสราเอลบอกว่า
มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดีย
จำนวนสี่สิบเอ็ดรายทีนี้แหละ
อิสราเอลก็ตกใจนี่นะคะ
เพราะว่าคนที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่ามันมีอยู่สี่คนที่ฉีดวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์แล้วด้วย
แต่ทำไมถึงติดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
นี่นะคะ เพราะว่าอิสราเอลเขาคาดว่า
โอ้โหฉีดครบแล้วเนี่ยมันต้องภูมิต้านทานทุกอย่าง

ทีนี้ค่ะมีข่าวเพิ่มเติมอีกว่า
เวียดนามก็ตรวจพบผู้ติดโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดียด้วย
ดังนั้นหมายความว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ก็มีสายพันธุ์นี้มันขยับเข้ามาใกล้เรามากขึ้นทุกทีนะคะ
ตอนนี้ก็เนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างเข้มข้นแล้วค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าวัคซีนที่มีอยู่จะเอาอยู่หรือไม่นะคะ
คือคุณหมอธีรวัตรเนี่ยบอกว่าถ้าดูทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ทางอินเดีย
ที่เป็นสายพันธุ์อินเดียเนี่ยต้นทางอยู่แล้วเนี่ย
เรามีบังคลาเทศกับเมียนมาร์เนี่ยกั้นอยู่
ถ้าฝั่งตะวันออกเนี่ยฝั่งเวียดนามที่มีสายพันธุ์อินเดีย
เรามีลาวกับกัมพูชากั้นอยู่นะฮะ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จะต้องจับตาว่าถ้า
ถ้าสายพันธุอินเดียเข้ามาแล้วมันเกิดขึ้นในประเทศไทย
จริงเนี่ยวัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ย

มันจะต้องไปฉีดกันใหม่หรือว่ามันจะต้องพัฒนาวัคซีนอีก
เพื่อจะให้มันทันต่อการกลายพันธุ์ของโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
เพราะไม่แน่ใจว่าทุกยี่ห้อที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะ
จะสามารถต้านการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ได้หรือเปล่า
คือถ้าถามว่าสายพันธุ์โควิดสิบเก้าในไทยที่เข้ามาณขณะนี้มีอะไร ค่ะ
แรกสุดเลยคือสายพันธุ์อูฮั่นจากจีน
ระบาดระลอกแรกเลยท่านผู้ชมยังจำได้นะ
สายพันธุ์จากเมียนมาร์ ที่เข้ามา ใช่ค่ะ
อังกฤษ บราซิลบราซิลนี่สบคเพิ่งแถลงเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน
และวันนี้คืออินเดียแต่อินเดียก็แยกย่อยไปหลายจุดใช่ไหม
หลายชื่อนะหลายรหัสพันธุกรรมอะไรประมาณอย่างนี้
คุณหมอยงนะครับนายแพทยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญ
เฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บอกว่าสายพันธุ์อินเดียที่เข้าไทยจากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศในวันนี้
ความจริงไม่ใช่รายแรกนะฮะเพราะก่อนหน้านี้มีการตรวจพบสายพันธุ์อินเดียในไทยแล้ว
ที่เข้ามาเนี่ยแปดราย โดยเมื่อสองพฤษภาคมที่ผ่านมาในแพทยงนะครับ
ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ก่อนแล้วนะครับเรื่องสายพันธุ์อินเดียกับสายพันธุ์แอฟริกาใต้
ว่าสำหรับไทยเนี่ยการพบสายพันธุ์อินเดียในสถานที่กักกันผู้ที่เดินทางมาจากอินเดีย
ไม่ใช่เรื่องแปลก และไม่ใช่เรื่องน่าวิตกกังวลเพราะทุกคนเข้ามาได้มีการตรวจ
และให้ขอให้มั่นใจว่าถ้าตรวจพบก็ต้องถูกกักกันเอาไว้ก่อน
เพื่อไม่ให้มีการระบาดเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยจริงนะฮะ
โดยเชื้อสายพันธุ์อินเดียนะครับคุณหมอยงบอกว่าจะแยกเป็นสามกลุ่มย่อย
จำนวนสองคน รอตรวจอีกหกแล้วภายหลังเนี่ยพบว่าติดเชื้อเท่ากับติดเชื้อจากกลุ่มนี้เนี่ย
แต่สิ่งที่คุณหมอยงท่านบอกที่น่าห่วงก็คือ
คือสายพันธุ์แอฟริกาใต้
คือถ้าดูจากที่คุณหมอโพสต์ข้อมูลเอาไว้เนี่ย
แต่เอาเป็นว่าถ้าฟังจากคุณหมอยงก็คือ
สิ่งที่ต้องระวังคือสายพันธุ์แอฟริกาใต้
คือตอนนี้สายพันธุ์แอฟริกาใต้ยังไม่พบในไทย
แต่พบอยู่ที่ทางมาเลเซียสายพันธุ์นี้มีโอกาสเข้าสู่ประเทศไทยทางภาคใต้ได้มากที่สุด
เพราะมีพรมแดนติดกับมาเลเซีย
อย่างเช่นสายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดหนักในประเทศไทยขณะนี้คุณหมอยงบอกว่า
มันไม่ได้บินมานะฮะ มันมาจากการเดินข้ามพรมแดนธรรมชาตินะครับ
ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครที่ข้ามเข้ามาแล้วก็ไปติดสายพันธุ์อังกฤษ
แล้วก็เอาเข้ามาสายพันธุ์แอฟริกาใต้ที่อยู่ที่มาเลเซียเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ที่ถ้ามันเข้ามาเนี่ยสายพันธุ์นี้มันทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนเนี่ยมันลดลง
เพราะฉะนั้นไม่ควรให้สายพันธุ์นี้สายพันธุ์แอฟริกาใต้ เข้ามาในประเทศไทยอย่างเด็ดขาด
แต่คุณหมอยงบอกที่สำคัญก็คือว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้เนี่ย
ณะนี้ที่พบนะมันทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนมันลดลง
แต่อย่างของอิสราเอลเขาเจอเรื่องของสายพันธุ์อินเดียใช่ไหม
ทีนี้ค่ะคือด้วยความที่โควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็มีลักษณะของการกลายพันธุ์ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์แล้วมันก็มีแยกย่อยไปค่อนข้างเยอะอย่างที่คุณภาคภูมิอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะทีนี้ค่ะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยไม่ได้มีอยู่แค่ในอินเดีย มีอยู่ในปากีสถานบังกลาเทศเนปาล ครับ ครับ

รักษาตัวแบบอยู่กับที่พักของตัวเองค่ะ เราก็คุยกับเธอนะคะเธอบอกว่าคือเธออยู่แต่ในบ้านนะ
จริงแล้วเพราะเธอรู้ว่าโควิดสิบเก้ามันหนักมากที่อินเดียแต่เธอไปงานศพของแม่เพื่อนสนิท
แล้วมารู้ว่าเพื่อนอีกคนที่เพิ่งไปเจอติดโควิดสิบเก้า แล้วเธอบอกว่าก่อนไปเจอ
เธอเริ่มมีไข้อยู่แล้วด้วยร่างกายเธอก็อ่อนแออยู่แล้วด้วยเพราะว่าไปโดนฝนมา
บอกว่าสิบแปดเมษายนรีบไปโรงพยาบาลเอกชนใกล้บ้าน
โรงพยาบาลถามเลยว่าจะเลือกแบบไหนอืมหนึ่งตรวจที่โรงพยาบาลครับ
ค่าใช้จ่าย สองถึงสามร้อย บาท หรือสองกลับไปกักตัวที่บ้าน
แล้วมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจหกร้อยบาทเธอบอกว่าเธอขอแบบที่สองก็แล้วกัน
กลับไปกักตัวที่บ้านแล้วมีเจ้าหน้าที่มาตรวจ
สิบเก้าเมษายนเธอบอกว่ามันเริ่มแล้วค่ะ
จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นค่ะซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่โรงพยาบาลแจ้งว่าเธอติดโควิดสิบเก้า
ยี่สิบเมษายนเธอขับรถไปโรงพยาบาลเองนะคะ
โชคดีที่อาการไม่รุนแรงมีเพียงอาการอักเสบของปอด
คุณหมอจ่ายยาให้สำหรับห้าวันมีใบสั่งยาให้ไปซื้อยาจากศูนย์ที่โรงพยาบาลระบุไว้
เป็นเวลาเจ็ดวัน สองพันบาทค่ะนี่นะคะครับ
มีพยาบาลโทรมาถามอาการสามเวลา มีคุณหมอ วีดีโอคอลคุยด้วยทุกวัน

โทรมาให้คำปรึกษาเรื่องอาหารนะคะราคาตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
วันราคา สองพัน สิบสี่ วันราคา สี่พันห้าร้อย บาท
แล้วเธอก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์รักษาตัวเองที่บ้านตามคำแนะนำของคุณหมอค่ะ
สิ่งที่ต้องซื้อก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย
เครื่องวัดออกซิเจนเครื่องพ่นยาเครื่องพ่นไอน้ำ
ออกซิเจนกระป๋องเครื่องฟอกอากาศแบบฆ่าไวรัส
รวมแล้วที่เธอต้องซื้อเองเนี่ยนะคะอุปกรณ์ที่คุณหมอบอกให้ซื้อมาดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ยรวม

เธอก็เลยดูแลตัวเองที่บ้านตามคำแนะนำของทางโรงพยาบาล
สิ่งที่ต้องทำคือต้องวัดค่าออกซิเจนวัดอุณหภูมิทุกชั่วโมง
กลั้วคอด้วยเบตาดีนสำหรับกลั้วคอทุกสี่ชั่วโมงป้องกันเชื้อลงปอด
นอนคว่ำค่ะเพื่อให้ปอดรับออกซิเจน
พอครบกำหนดการรักษาสิบสี่วัน
คุณหมอบอกว่าให้ดูแลตัวเองต่อเนื่องอีกเจ็ดวัน
ดังนั้นเธอรวมแล้วดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านยี่สิบเอ็ดวัน
มาตรวจซ้ำ ห้า พฤษภาคมผลออกมาเป็นลบ

ผลออกมาเป็นลบไม่เจอเชื้อโควิดสิบเก้าแล้ว

บอกว่าสิ่งที่เธอโพสต์เนี่ยเธออยากจะสะท้อนถึงเรื่องของระบบบริการโควิด

บอกว่าถ้าประเทศไทยสามารถทำได้

ส่วนค่าตรวจโควิดเครื่องมืออุปกรณ์ยาต่าง

ประชาชนระดับกลางก็สามารถเข้าถึงได้ค่ะ สิ่งที่พี่ชอบคือระบบ Home Care Service ค่ะ เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่า อย่างน้อยเรารักษา
ที่บ้านอะเราไม่ได้รอ เราไม่ได้รอว่าเฮ้ยจะต้องมีเตียงไหมเฮ้ยจะมีคนมารับเราหรือเปล่า พอเรารู้ปุ๊บเราก็ได้ยากินเลยแล้วเราก็มีวิธีการปฏิบัติรักษาตัวที่บ้านที่เหมือนกับอยู่โรงแรมแหละโอกาสที่เราจะไม่ซีเวียไงคะคือแต่ถ้าสมมุติว่าเรา ไม่ได้รับยา

โอกาสที่มันจะเป็นหนักมันก็มีโอกาสสูง

แต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็ยังได้กินยา

คือหมอจะบอกวิธีปฏิบัติตัวทุกอย่างค่ะ
หมอจะบอกคุณต้องกินน้ำคือน้ำธรรมดาเนี่ยเลิกไปเลย
คือต้องเป็นน้ำร้อนแบบน้ำอุ่นนะคะค่อนร้อน
การปฏิบัติตัวอย่างเช่นการนอนคว่ำ

ออกซิเจนได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยคือ
มันก็เหมือนไม่ต่างกับเราอยู่โรงพยาบาล
เพียงแต่แค่ว่าไม่มีพยาบาลมาวัดทุกอย่างให้เรา

เครื่องมือและยาที่นี่ถูกค่ะ
มันทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายสำหรับ ค่ะแต่เธอก็บอกว่าด้วยความที่ตัวเธอเองเนี่ยอาการ
ไม่หนักแล้วก็เชื้อไม่ได้ลงปอดเธอก็สามารถดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านได้

ก็ขึ้นอยู่กับอาการของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
ถูกต้องนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าดูในไทยเนี่ย
ในโรงพยาบาล สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ
รายนะครับโรงพยาบาลนี่คือต้องอาการถ้าเป็นกลุ่มสีคือสีเหลืองกับสีแดงแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าสีเขียวอยู่โรงพยาบาลสนามนะครับ
วันนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เป็นการเตรียมเอาไว้ก่อนนะครับมีเครื่องออกซิเจนแรงดันสูงนะครับ
เป็นอุปกรณ์รักษาผู้ป่วยปอดอักเสบรุนแรงด้วย ทำหน้าที่หายใจแทนผู้ป่วยได้
พยุงปอดไม่ให้แย่ลง จะใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง
อาการไม่รุนแรงเหนื่อยหอบ มีปัจจัยเสี่ยงเข้าสู่ผู้ป่วยขั้นวิกฤตนะฮะ
แต่ถ้าอาการหนักมากเนี่ยเข้าไปแบบสีแดงเข้มแล้วสีแดงสีแดงเข้ม
คุณผู้ชมครับจะเริ่มเปิดรองรับผู้ป่วย
คุณสาธิตบอกว่าตอนนี้เตรียมขยายอีกสองเฟสนะครับในโรงพยาบาลเพิ่ม
ถามว่าทำไมต้องเตรียมพร้อมตรงนี้
เนื่องจากตอนนี้จำนวนผู้ป่วยอาการหนักของไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
แล้วก็ยอมรับว่าขณะนี้เป็นห่วงผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กลุ่มสีเหลืองและสีแดงในพื้นที่กรุงเทพที่มีอาการหนักขึ้น
รวมถึงเรื่องการติดเชื้อสายพันธุ์ใหม่จากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศด้วย
แม้ว่าจะอยู่ในที่ควบคุมสถานกักตัวของรัฐก็ตาม
แต่ว่าก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนในการป้องกันแล้วก็รองรับสถานการณ์ เราก็เห็นว่าคลัสเตอร์นี้เป็นคลัสเตอร์ที่มีค่อน
ควบคุม นะครับเพื่อไม่ให้เจอที่ไหนต้องไม่ช้าต้องไปสอบสวนกักเสี่ยงสูงให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้าไปกักไม่ทัน
ก็จะทำให้แผนไม่ราบรื่น
เหมือนกับถ้าเราคุมการควบคุมโรคดี
ฉีดวัคซีนไปด้วยดีนะครับ
เราสามารถคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ไปฉลองปีใหม่ได้
แต่ถ้าสถานการณ์มันมีลักษณะแบบนี้เนี่ย
ผมยังไม่มั่นใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ลักษณะที่มีความพร้อมเหมือนในรองรับเอาไว้ก่อน

อย่างราชวิถีที่วันนี้รัฐมนตรีสาธิตไปเนี่ย
ท่านผู้มนวยการโรงพยาบาลในแพทย์สมเกียรติ

นี่นะฮะก็ต้องช่วยกันนะครับช่วงนี้